เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์บนถนนแถวราชพฤกษ์เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนนะฮะ ค่ะ
คือมีคนเขาเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้พอดี
กระบะคันนี้เนี่ยขับไล่ชนท้ายรถเก๋งอยู่นะฮะ

ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเม มกูเต็ม เก่งเมื่อกี้ที่ชนกูอยู่แล้วอะ เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะข้ามมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำ

เฮ้ยโทรโทรโทรหาตำรวจ มึงโทร
โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง เฮ้ยทำ
เฮ้ยชนลากไปปะน่ะ เออดิ
ว่าอยู่อีทำไมมันขับแบบนั้นวะ
นี่ฮะมีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้
น่ากลัวมากนะคะเนี่ยแล้วขับแบบเร็วเลยอะ
นี่แล้ว ไล่จี้ตูดเขาแล้วพุ่งชนเขาด้วยนะ
รถเก่งก็พยายามจะเร่งความเร็วหนีแล้วเนี่ย โอ้โหกันชนหลุดเลยอะ นี่เห็นไหม

มีคำถามเหมือนกับเจ้าของคลิปที่บอกว่าทำไมทำแบบนั้น

ไปทะเลาะไปปาดไปมีเรื่องกันมาตรงไหนหรืออะไรยังไง
ถนนราชพฤกษ์นะครับท่านผู้ชมครับคือกระ
คันนี้เนี่ยไปชนจนรถเก่งเข้าไปต่อไม่ได้
แล้วไปยูเทิร์นใต้สะพานวกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งไปชนเก๋งอีกคันหนึ่งนะ
สุดท้ายเนี่ย รถตัวเองก็ไปต่อไม่ได้

ต้องชมพลเมืองดีเจ้าของคลิปเลยนะครับ
นี่ฮะกระบะคันนี้ฮะเพราะว่าเขาโทรแจ้ง
ตำรวจสพชัยพฤกษ์เจ้าของพื้นที่ให้ด้วย
ตำรวจก็มาตรวจสอบเลยนี่อันนี้อีกคันหนึ่งที่ถูกชนนะ

ในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับทุกผู้ชมครับ รถกระบะสีดำในคลิปเนี่ยฮะ
สภาพด้าน หน้านี่ก็พังเสียหายเพราะว่าไปชนท้ายรถเก๋งมาสองคัน
คนขับกระบะเป็นผู้ชายอายุสักสี่สิบกว่าปี แน่นอนฮะไม่ต้องสืบ
เมาครับ พูดจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ นี่คือรถเก๋งสีบรอนนะฮะ
ที่ถูกชนอีกคันนึงนะครับคุณชัยพัฒน์ บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขับรถ
ยูเทิร์นมาตามปกติอยู่กระบะคันนี้ขับมาจี้ท้ายรถ
แล้วมีเสียงเบรกเสียงดังทีแรกคิดว่าเออเอ๊ะเราขับช้าหรือเปล่า
นะก็เลยเหยียบคันเร่งแต่ก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าติดรถคันหน้า
กระบะคันนี้พยายามเร่งเครื่องพุ่งชนท้ายรถเขาหลายครั้งนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปต่อไม่ได้ก็ต้องจอดกันตรงนี้ แล้วตำรวจก็มา ค่ะ
เจ้าของคลิปนะครับคุณอภิญญานะครับบอกว่าหลังจากที่เห็นกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งเนี่ย
รถเก่งคันแรกเสียหลักไปแล้วนะครับกระบะเนี่ยได้ไปใต้สะพานแล้วกลับรถ
แล้วไปชนรถเก๋งอีกคันนึงจนเขาพังเสียหาย
แล้วเขาก็วิ่งมามาจี้มาจี้ท้ายแล้วก็เบรกเอี๊ยดเลย
ผมก็นึกว่าผมกลับช้าหรือยังไงผมก็เลยเหยียบขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
แต่มันไปไม่ได้แล้วมันติดข้างหน้าสองคัน
เขาก็ชะลอแล้วเขาก็วิ่งใส่เลยตั้มผมก็กดเบรกเลย
ผมรู้แล้วทางนี้เขาไปไม่ได้แน่เขาหนีไม่ได้แน่นอน
ถ้าผมปล่อยเขาไปได้คือเขาหนีแน่นอนตามไม่ทันแน่นอน

รถมันคันเล็กไง แล้วพอดีมองกระจก
หลังแล้วเห็นสองคันข้างหลังอะผิดปกติก็เลยแบบ
รียกอะไรอะคู่ขนานแล้วคันนี้ก็ยังแบบฉีกกลับเข้าไปแล้วก็อัดท้ายเขาเลย
คนขับกระบะนี่ตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักนะฮะ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
นี่นะครับคนขับกระบะนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ไล่ชนท้ายรถเก่งเขาเนี่ย
วัดปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงสองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะ ก็ถูกคุมตัวไว้ที่โรงพักนะครับ

รถเก๋งถูกชนไปสองคันนะครับ

ร้อยตำรวจเอกอุทิศอาสานอกรองสารวัตรสอบสวนสพชัยพฤกษ์
นำตัวคนขับกระบะออกมาสอบปากคำแล้ว
หลังจากเขาสั่งเมาเมื่อคืนนี้
เขาชื่อนครชัยเดโชอายุสี่สิบเจ็ดปี
นครนี่บอกว่าเขานี่พักอยู่แถว
แฟลตเอื้ออาทรบางกระดีที่ปฐุมธานี
เมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยวันที่ผ่านมาเนี่ย
ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแถวบางบัวทอง
ตอนที่เกิดเหตุนี่คือขับรถจะกลับบ้าน

เขาบอกเขาไม่รู้ว่าเขาเลี้ยวเส้นทางผิด

ใช่ฮะแล้วกำลังขับรถ
เพื่อจะไปยูเทิร์นกลับรถใต้สะพานนะคุณอรัชพร

ไอ้รถที่อยู่ด้านหน้าแล้วเขาไปชนเหรอเนี่ย

พอยูเทิร์นแล้วไปชนอีกคันนึงอุ้ย

ก็สงสัยจะเมาหนักจนภาพตัดหรือเปล่า
ก็สองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อะ
โอ้โหเห็นคลิปหรือยังเห็นคลิปตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
คงจะเห็นแล้วล่ะนี่โชคดีนะไม่เป็นอะไรนะฮะ

คุณผู้ชมครับก็ถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานักนะครับ
ขับรถขณะมึนเมาสุราขับรถประมาท

มันไม่ใช่แค่ว่าเมาไม่ขับแต่ดื่ม

เพราะไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ดีที่
ไม่บาดเจ็บหรือว่าสาหัสถึงขั้นเสียชีวิตกันนะคะ